สนับสนุนโดย บี ชัวร์ คิว อาร์
คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้า
จากธนาคารกรุงเทพ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ

มาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องฮายจากจังหวัดสุรินทร์
จะสามารถมีเงินทุนกลับไปสร้างบ้านได้หรือไม่
กับการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ช่วงนี้เป็นช่วงที่

คนทางบ้านก็ลุ้นเอาใจช่วยเราเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องร่วมแรงร่วมพลังกันนะครับ
มีสมาธิดีเลือกคำถามดี
แล้วก็คิดก่อนที่จะตอบให้ดีที่สุดนะครับ
เพราะทุกข้อเป็นเงินทุนต่อลมหายใจของเราทั้งหมดเลย
ถ้าพร้อมแล้วเชิญน้องฮายมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

คำถามที่ทางรายการตั้งขึ้นมานั้น
มีทั้งหมดห้าเรื่องด้วยกัน
ภายในห้าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องใกล้ตัว
เกี่ยวกับครอบครัวของพวกเราทั้งหมดนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง จังหวัดสุรินทร์
เรื่องที่สอง อำเภอรัตนบุรี
เรื่องที่สามคณิตศาสตร์
เรื่องที่สี่เพลงเด็ก
เรื่องที่ห้าไทยรัฐทีวี

สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
เลือกที่จะตอบเรื่องไหน
แล้วก็เลือกให้ใครขึ้นมาตอบเรื่องอะไร

ฮายเลือกในเรื่องคณิตศาสตร์ครับ
คณิตศาสตร์นี่สามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ
โดยเฉพาะอาชีพค้าขาย
ต้องอยู่กับการจ่ายเงินทอนเงิน
เพราะถ้าการที่เราทอนเงินไปผิดเนี่ย

บางทีแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าคือวิชาที่เราได้ใช้เรียนมานะครับ

เอาละคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ก้อย มีเหรียญสิบบาท

และเหรียญยี่สิบห้าสตางค์
ชนิดละยี่สิบเหรียญ

ข้างต้น ก้อยมีเงินทั้งหมดกี่บาท
ตัวเลือกที่หนึ่ง สามร้อยสิบห้าบาท
ตัวเลือกที่สอง สามร้อยยี่สิบบาท
ตัวเลือกที่สาม สามร้อยยี่สิบห้าบาท
ตัวเลือกที่สี่ สามร้อยสามสิบบาท

พอคิดไปคิดมามันตื่นเต้นมันหายไปหมดเลย

เหรียญสิบเหรียญห้าเหรียญยี่ห้าเหลือแต่เหรียญบาทค่ะ
เหลือแต่เหรียญบาทโอ้ใกล้แล้ว

ถ้าพร้อมแล้วน้องฮายเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สาม สามร้อยยี่สิบห้าบาทครับ

ฮายจะให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วน้องฮายจะเลือกเรื่องไหนให้แม่แอนขึ้นมาตอบคำถามครับ
เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง

อำเภอรัตนบุรีค่ะ
ทำไมถึงเลือกอำเภอรัตนบุรีให้แม่ครับ
พ่อแม่เป็นคนอำเภอรัตนบุรีค่ะ

เชิญคุณแอนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เป็นคนอำเภอรัตนบุรี

เพิ่งมาอยู่ตอนอายุสิบหกปีค่ะ
คำขวัญของอำเภอเราล่ะครับ

เพราะว่าคำขวัญจะบอกของดีประจำอำเภอของเราทั้งหมด

แอนคงต้องตอบตามที่คุณลูกเลือกให้แล้วล่ะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อใดต่อไปนี้ไม่ได้อยู่ในคำขวัญของอำเภอรัตนบุรี
ตัวเลือกที่หนึ่ง ผ้าไหม
ตัวเลือกที่สองหาดยาว
ตัวเลือกที่สามห้วยแก้ว
ตัวเลือกที่สี่ขนมจีน
จะลองวิเคราะห์สักหน่อยไหมครับว่าที่อำเภอของเราเคยได้ยินอะไรมาบ้าง

ห้วยแก้วนี่จะเป็นที่ท่องเที่ยว
ขนมจีนนี่ก็น่าจะใช่
แต่หาดยาวนี่สิ มันอยู่ระหว่างเขต
เขตสุรินทร์กับร้อยเอ็ด
ก็ระหว่างหาดยาวกับสุรินทร์
ถ้าหาดยาวเนี่ยมันเป็นเขตระหว่างสุรินทร์กับร้อยเอ็ด
ถ้ามันจะเป็นคำขวัญของเมืองของรัตนะ
มันก็น่าจะเป็นคำขวัญของร้อยเอ็ดด้วย

ถ้าพร้อมแล้ว แม่แอนเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สองค่ะหาดยาวค่ะ
ตัวเลือกที่สองหาดยาวครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องด้วยแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า
แม่ยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อก๊อฟขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันทั้งหมดสามเรื่อง
ก็คือเรื่องจังหวัดสุรินทร์ เพลงเด็ก ไทยรัฐทีวี
เอาเป็นจังหวัดสุรินทร์ค่ะ

ไม่รู้สิคะเผื่อเขาจะรู้มั้ง

เอาละฝากความหวังไว้กับพ่อนะครับขอเชิญพ่อก๊อฟมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ในใจของพ่อห้าเรื่องเนี่ยพ่ออยากตอบเรื่องไหนมากที่สุด

พ่ออยากตอบเรื่องไทยรัฐ

พอจะรู้พอจะรู้บ้างแต่สุรินทร์ตึบ

อ้าวกำลังจะขำเลยพ่อบอกว่าสุรินตึบ
แล้วพ่อเฉลยว่าพ่อเป็นคนประจวบ
แม่ได้กับพ่อแม่รู้ไหมว่าพ่อเป็นคนประจวบอะ เอา
อย่างนี้ดีกว่าแล้วพวกดาราพวกที่คนที่มีชื่อเสียงนะครับ
ที่เป็นคนสุรินทร์พ่อพอจะรู้บ้างไหมว่าเป็นใครบ้างเออ
มีอยู่ประมาณ สองสาม คนได้
ก็มีแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์กับ เอ่อบัวขาวครับ เออก็

นอกจากนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คนมีชื่อเสียงต่อไปนี้ใคร

ตัวเลือกที่หนึ่ง สุนทรพนาเวศ สุรางคณา
ตัวเลือกที่สองออสคาราบาล
ตัวเลือกที่สามปวีนาทองสุก
ตัวเลือกที่สี่แมนมณีวัน
ผมก็เป็นแฟนเพลงคาราบาวพี่ออสนี่น่าจะใช่
ไม่มั่นใจ ปวีณา ทองสุข
ปกติก็รู้จักทุกชื่อในในนั้นนะ
แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาเป็นคนจังหวัดอะไร

ถ้าพร้อมแล้วคุณก๊อฟเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามปวีนาทองสุกครับ
ถ้าข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
หมายความว่าครอบครัวเราสามารถทำไปได้สามข้อ

ตอนนี้เหลือน้องไอซ์คนเดียวแล้ว
น้องไอซ์ต้องขึ้นมาต่อชีวิตแล้วล่ะครับ
คุณพ่อจะเลือกเรื่องไหนให้น้องไอซ์ขึ้นมาครับ

และไทยรัฐทีวี

ก็มันเขายังเด็กอยู่เขาน่าจะรู้
ขอให้โชคดีครับเชิญน้องไอซ์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับเด็กดีครับ
เขาให้เรามาตอบแสดงว่าเราต้องเป็นเด็กดีแน่
รู้จักเพลงหน้าที่ของเด็กไหม

หรือเรียกกันติดปากว่าเพลงเด็ก

เด็กดีก็โรงเรียนผมก็เปิดประจำ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ข้อใด ไม่ใช่หน้าที่เด็กดีในเพลงนี้

เขาเปิดประจำแล้วผมก็คิดไปคิดมา

ขอให้อนิสงส์แห่งความเป็นเด็กดีของหนู

เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องฮาย

สามารถมีเงินทุนไปต่อชีวิต

ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ

สำเร็จหรือไม่ได้